กลับมาช่วงนี้นะคะอยู่กับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันด้วยนะคะ

เพราะว่าปัจจัยหลักตอนนี้ที่ส่งผลกระทบโดยตรงก็คือสถานการณ์น้ำ
เพราะว่าตอนนี้น้ำตามเขาต่างที่พายุลูกนี้พัดเข้าไป
ก็จะมีการไหลทะลักลงมาสะสมกับน้ำที่อยู่แต่เดิม
ประกอบกับในช่วงนี้เป็นคืนเดือนแรม

การที่จะระบายน้ำจากบนในเมืองออกไปสู่ทะเล
มันก็จะใช้เวลานานขึ้นกว่าปกติ

ตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ค่อนข้างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ทำไมเปลี่ยนแปลงแบบนี้
แต่ว่ายังมีฝนยังมีลมอยู่

คุณผู้ชมครับนี่คือภาพดาวเทียมนะครับ
ตรวจจับกลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัว
ณตอนนี้นะครับจะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ยังคงปกคลุมในบริเวณพื้นที่
ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
แล้วก็แผ่มาถึงในบริเวณพื้นที่

ในจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครก็
มีฝนปล่อยตกลงมาด้วย
เป็นผลพวงจากแรงดูดของหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากพายุปลาบึก
นะครับนี่คือภาพตรวจจับกลุ่มฝนเท่านั้นนะครับเมื่อสักครู่เป็นเมฆ
อันนี้เป็นฝนจะสังเกตว่าฝนส่วนใหญ่ไปอยู่แถวบริเวณจังหวัดประจวบคิริขัน
โดยเฉพาะบางสะพานฝนตกเยอะเป็นพิเศษ
ดังนั้นจุดนี้เองใครที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวคงต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ
ส่วนนี้เป็นเส้นทางของพายุลูกนี้นะครับจะสังเกตว่าขณะนี้เนี่ยนะครับลงสู่ทะเลในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันไปที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้ก็จะมีทิศทางเคลื่อนที่มุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณปากอ่าวเบงกอนะครับแล้วก็จะสลายตัวในช่วงวันที่เจ็ด
ซึ่งการเคลื่อนที่ขึ้นไปแบบนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ลงทะเลแน่นอน
ความกดอากาศต่ำนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาความเร็วลม
ซึ่งการพัฒนาความเร็วลมถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
เพราะว่าถ้าหากพายุมีกำลังแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการดูดฝนดูดทั้งความชื้นต่าง
ที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ออกไปด้วย
ก็จะทำให้สถานการณ์ฝนที่ตกในพื้นที่ภาคใต้ดีขึ้นเร็วนะครับ
ส่วนคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมครับนี่คือสิบสองชั่วโมงนี้นะครับ
สังเกตว่าตั้งแต่ตอนนี้นับไปอีกสิบสองชั่วโมง
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเน้นในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนกลางของภาคใต้นะครับ
ชั่วโมงจะสังเกตว่าแถวบางสะพานค่อนข้างที่จะเป็นสีแดง
ก็คือมีปริมาณน้ำฝนตกเยอะจนอาจที่จะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตามมา
นี่คือคาดการณ์รวมสามวันจากวันนี้นะครับ
จะสังเกตว่าตรงบางสะพานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็อีกหนึ่งจุดภาคเหนืออย่างที่ได้เตือนกันว่าช่วงต้นสัปดาห์ครับ
มีโอกาสที่จะต้องเจอกับฝนที่หอบมาจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็ไปตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะสังเกตว่าตอนนี้พายุมีการดูดเอากระแสลมเข้าศูนย์กลาง

ดังนั้นจึงทำให้บริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยครับ
ซึ่งเป็นฝั่งที่มีกระแสลมมาปะทะอย่างต่อเนื่อง
ยังทำให้เกิดคลื่นได้อยู่
แต่ก็จะไม่แรงเท่ากับคลื่นที่เกิดจากพายุ
ที่มีการพัดขึ้นฝั่งในช่วงก่อนหน้านี้
ยังไงก็ตามแต่ในระยะนี้เป็นช่วงที่กระแสน้ำมีการยกตัวขึ้น
จึงทำให้การระบายน้ำต่างเป็นไปได้ช้า
นี่คือช่วงที่พายุขึ้นฝั่ง
จะสังเกตว่าคลื่นแรงไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
แต่พอพายุลงมาฝั่งอันดามันก็พบว่า
คลื่นที่สีเหลืองซึ่งเป็นคลื่นสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเนี่ยนะครับหายไปนะครับ
อยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันแทน
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะค่อยดีตามลำดับ
นี่คือการสรุปทั้งหมดนะครับของพายุปลาบึกนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็เป็นกำลังใจสำหรับการฟื้นฟูในพื้นที่ต่างที่ได้รับผลกระทบ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ